เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมมาดูหนุ่มคนนี้ก๊อฟพิชยะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้จู่หล่อแบบนี้
เปลี่ยนลุคมาเป็นสาวสวยปริ้งแบบนี้คุณสวยกว่าเราสองคนรวมร่างกันอีกนะ สวยแซ่บ
แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นสาวสวยเป๊ะปังเวอร์นะคะแฟนจะว่ายังไงล่ะคะเนี่ย
เขาจะเปลี่ยนแนวเป็นสายหวานหรือยังไงเดี๋ยวต้องรอถามรวมไปถึงขอถามอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
เรื่องงานที่อเมริกาเห็นแววมาว่าตอนนี้เนี่ยวีซ่านักแสดงผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ
และอีกหนึ่งเรื่องค่ะสาวคนใหม่ที่ชื่อเสียงเรียงนามไปเหมือนกับหวานใจคนเก่า
อันนี้เนี่ยเขาเป็นตัวจริงกันหรือเปล่าไปถามหนุ่มก๊อฟกันเลยจ้า
ก็สับสนนะฮะสับสนนะชื่อกอฟฟี่ค่ะ
ทุกๆ อี พี อะมันก็จะเป็น อี พี ปกติ แต่คราวนี้เรารู้สึกว่าเราอยากมีอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมบ้าง

มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถบังคับได้เนอะแบบว่าการที่เราจะไปเจอใครสักคนอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้ามีโอกาสก็จริงก็ไม่ได้ปิดบังเลยนะ
วีซ่าก๊อฟอยู่สามปีแต่ว่าจริงเดี๋ยวล่าสุดนี้ที่ก๊อฟจะไปอเมริกา
อเมริกาคือมีไปรับงานแบบเหมือนแบบบางอย่างที่นั่น
ก็มีคุยคุยจีนไว้บ้างอะไรอย่างนี้ครับในส่วนอเมริกา
คืออเมริกามันคือความฝ่ายฝันของนักแสดงทุกคนอยู่แล้วล่ะ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่โอกาสแล้วก็อยู่ที่เรามีเวลาในการวิ่งไปหามันด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม ยัง ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนใจเขาไปถ่ายรายการมากับคุณโฟนั่นแหละนะจ๊ะ ก๊อฟโฟโกราวส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยหลายคนแอบแซวนะขวัญเอ้ยขวัญ มา เออ ใช่ จ้าอะก็เดี๋ยวรอ ลุ้นกัน จ้า ขวัญ มา ขวัญนี้ขวัญไหนแต่ว่าตอน นี้มีขวัญเดียวขวัญล่าสุดไม่ใช่ขวัญอุสามณีนะคะคุณผู้ชม ก็เป็นกำลังใจให้กับความรักครั้งใหม่ของก๊อฟพิชยะกันด้วยนะจ๊ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้ว